มาต่อกันที่ข่าวคราวคุณพ่อนะคะเจ้าของฉายาทุยทิ้งเมีย

หลังจากที่ไปร่วมงานสุพรรณหงษ์ครั้งที่ ยี่สิบห้า เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา
ล่าสุดก็ได้โพสต์ไอจีถึงลูกด้วย
ใช่แล้วและหลังจากที่โพสต์ลงไปนี่แหละค่ะคุณผู้ชม

ไม่ว่าจะเป็นกระแสคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจ
รวมไปถึงคอมเมนต์ที่มีการวิพากษ์วิจารณ์แบบแรงด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
คุณพ่อตีมืนปีเตอร์คอฟไดเรนโด
กับสื่อมวลชนหลังเก็บตัวเงียบอยู่นานหลายเดือน
ในงานประกาศรางวัลสุพรรณหงษ์ครั้งที่ ยี่สิบห้า ที่ผ่านมา
ว่ายังไม่มีบทสรุปเกี่ยวกับปัญหาครอบครัว
ที่ยังคาราคาซังกับภรรยาพลอยพลอยพันธุ์
และที่ผ่านมาได้เข้าไปพบหน้าลูกชายทั้งสองมาบ้าง

นักร้องหนุ่มก็โพสต์ภาพตนเอง
ขณะทำงานในห้องบันทึกเสียงพร้อมข้อความ
ทำงานที่เรารักหาตังค่าโรงเรียนลูก
ทำให้เหล่าฟอลลอเวอร์แห่เข้าไปคอมเมนต์กันมากมาย

บอกว่ายังไม่สายเกินไปที่จะเริ่มต้นใหม่

แต่โมเมนตัมส่วนใหญ่ยังหนักไปทางฝั่ง
ที่เข้ามาต่อว่าต่อขานเสียดสีแบบจิกกัดแรง
บางก็ว่าสร้างภาพเพราะทิ้งลูกและภรรยาไปนานเกือบปี
ในขณะที่ไม่มีการตอบโต้ใดจากคุณพ่อลูกสอง
มีเพียงล่าสุดที่โพสต์ภาพพร้อมหน้าครอบครัวคอปไดแรนโด
และลงแคปชั่นว่าเป็นรูปแรกของการพักผ่อนในเมืองไทย
ก่อนที่คุณพ่อของเขาจะกลับไปผ่าตัดรักษาโรคหัวใจที่เดนมาร์กค่ะ